ไปดูกรณีการเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัฒน์
ซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
วันนี้มีประเด็นที่พูดถึงรายชื่อของคนที่เข้าไปเยี่ยม
แล้วก็มีการพูดถึงคุณหญิงพจมาน
ซึ่งทนายความประจำตัวของนายทักษิณ
ยืนยันว่าคุณหญิงพจมานนั้นไม่มีสิทธิ์เข้าเยี่ยมนายทักษิณ
เพราะว่าไม่ใช่ญาติในรายชื่อที่ยื่นไปนะคะ
แล้วถ้าหากจะเข้าไปพร้อมกับทนาย
ก็ต้องขออนุญาตจากเรือนจำก่อนค่ะ
นายวิญญัติชาติมนตรีและทนายความประจำตัวในทักษิณ
บอกว่าการที่ญาติคนใดคนหนึ่ง
ในสิบรายชื่อจะเข้าเยี่ยมในทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจนั้น
ตนเองก็จะทราบต่อเมื่อได้รับแจ้ง
จากทีมรักษาความปลอดภัยของครอบครัวเท่านั้น
วันนี้นักข่าวก็ถามกรณีบุคคลภายนอก
อย่างเช่นคุณหญิงพจมานณป้อมเพชรอดีตภรรยา
สามารถเข้าไปเยี่ยมได้ไหมไปพร้อมกับทนายความ

แต่ว่าต้องแจ้งเหตุผลไปให้ทางเรือนจำรับทราบก่อน

กรอบเวลาการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์ผู้รักษา
ก็จะประเมินวันต่อวันว่าอาการทุเลาดีขึ้น
เพียงพอจะให้ย้ายกลับไปรักษาตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถระบุช่วงเวลาได้
การยื่นเอกสารเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมขอพระราชทานอภัยโทษนั้น
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างเตรียมเอกสาร
เมื่อมีความพร้อมครบถ้วนแล้วก็จะประสานไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะ
วันนี้นักข่าวได้ตรวจสอบกฎเกณฑ์การเข้าเยี่ยม

ซึ่งมีการระบุว่าจะต้องเป็นญาติของผู้ต้องขังเท่านั้น
อดีตภรรยาไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้

ก็ต้องเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีความของผู้ต้องขัง
รวมทั้งต้องแจ้งไปยังเรือนจำด้วยเพื่อขออนุญาตค่ะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าแพทองทานชินวัตรลูกสาวคนเล็ก
อาจจะกล้าวขึ้นเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทย
วันนี้นายชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อซึ่ง
ทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพักเพื่อไทย
ว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าตัวค่ะ
ก็ขอให้เป็นคนที่มีความรอบรู้ทั้งด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคม
จะได้มาทำงานสนับสนุนรัฐบาลในฐานะพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล

เพราะว่าในอดีตหัวหน้าพักเพื่อไทยหลายคนก็ไม่ได้เป็นสอสอ
จะต้องมีการจัดประชุมใหญ่พักเพื่อเลือกหัวหน้าพัก
และกรรมการบริหารชุดใหม่ภายใน หกสิบ วัน
โดยสมาชิกพรรคทั้งที่เป็นสสและอดีตสสนั้น
สามารถเสนอชื่อหัวหน้าพักคนใหม่ได้ค่ะ